ข่าวนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเสริมความปังกับแม่อุ้มแม่อุ้มไม่ได้ไปคนเดียว
พาลูกสาวตัวน้อยน้องดิสนี่ไปด้วยค่ะคือจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าใครติดตามโซเชียลของพี่อุ้มเนี่ย
จะรู้เลยนะคะว่าพี่อุ้มเนี่ยชอบไปวัดแขกหรือวัดพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
ซึ่งที่นี่เนี่ยพระแม่มีพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีซึ่งเป็นเทวีแห่งพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ค่ะ
และต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะที่เรามักจะเห็นพี่อุ้มเดินทางไปกราบไหว้ทุกครั้งที่ลงมากรุงเทพเลย
ซึ่งครั้งเนี้ยเจ้าตัวขอพาลูกสาวตัวน้อยน้องดิสนี่ไปไหว้ขอพรด้วย อืม
พี่อุ้มบอกว่าพาน้องดิสนี่มาไหว้ขอพรองค์พ่อองค์แม่ขอให้สมหวังดั่งตามที่ขอนะคะนี่
พี่อุ้มก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่าดีมากและตรงมากค่ะคุณผู้ชม ก็ก้าวหน้าไง
พี่อุ้มเขาออกงานอีเวนต์ตั้งแต่มีข่าวดราม่าเลิกลากับอดีตสามีกันไป
ก็ต้องบอกว่าหลายคนแหละยังจับตาความเคลื่อนไหวของพี่อุ้ม
ว่าโอเคไหมตอนนี้สภาพจิตใจ
และเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะถือเป็นการออกงานอีเวนต์ครั้งแรกเลยนะ
หลังจากที่มีเรื่องมีราวนะคะ
ซึ่งพี่อุ้มเองเนี่ยบอกว่าสถานะตอนนี้ระหว่างพี่อุ้มกับคุณบอลเนี่ย
เป็นเพียงคุณพ่อคุณแม่ของน้องดิสนี่เท่านั้น
ซึ่งสิ้นเดือนกันยายนนี้
จะพาลูกสาวกลับมาเรียนแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพ

ย้ายไปอยู่กับสามีที่เชียงใหม่
ยืนยันว่ามือที่สามเนี่ย
ไม่ใช่ผู้จัดการส่วนตัวของเธอตามที่เป็นกระแสข่าว

คนที่เป็นมือที่สามที่ทำให้ความรักไปไม่รอดเนี่ย
คือคนใกล้ตัวแล้วก็พาดพิงไปถึงผู้จัดการส่วนตัวของพี่อุ้ม
นะคะเพราะผู้จัดการของเธอเนี่ย
เป็นสาวประเภทสองอันนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ
ใช่เนี่ยค่ะคนที่ยืนข้างนี่ก็รู้จักนะนี่ไม่ใช่

มั่วอันนี้มั่วพูดตรง เอออะอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
เรื่องที่บอกว่าพี่อุ้มเนี่ยเตรียมแขวนเต้าก็คือว่าเอาซิลิโคนออก ค่ะ
อันนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่รู้เพราะว่าก่อนไปเอาออกเนี่ย
ก็ได้มีการพูดคุยกันแล้ว กับสามี และที่เป็นที่ฮือฮาก็ตรงที่การ
ถามหามาว่าหมอดูที่เขาดูคือใครทำไมมันดูแบบตรงจังเลย

เรื่องของหมอดวงหมอดูอะไรแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณเหมือนกัน
เราดูรายการพี่มดดำไม่แน่ใจ ก็อาจจะแบบคิดไงจิตใจอาจจะคิดถึง

จำได้แบบว่านี่แหละค่ะประมาณนี้

คือเอาจริงคือเราวันนี้ก็ยุ่งทั้งวัน

ให้กำลังใจคุณอุ้มเหมือนกันบอกว่าเป็นกำลังใจให้คุณอุ้มค่ะ
สวยมากเลยขอบคุณด้วยนะคะที่คอมเมนต์เข้ามา
จะเอาจะพูดจริงนะพี่อุ้มช่วงนี้ยิ่งโสดยิ่งสวย

กันเพราะว่าความเป็นพ่อเป็นแม่ไม่สามารถที่จะเลิกรากันได้ ค่ะ แยกกันไม่ได้นะ
คุณผู้ชมค่ะจากเรื่องราวครอบครัวเขานะคะ

มากันที่ตัวเลขดีกว่าตัวเลขมงคลจ้ะ
คนบันเทิงสายบุญกันต่อกับลูกทุ่งสาวลูกหลานพญานาค

ก็ขอเดินทางไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันคนนี้
โดยเจ้าตัวเนี่ยเดินทางไปที่ศาลปู่หลุบค่ะ
ตั้งอยู่ทางหลวงเราก็ดั้นด้นไป

เพื่อเดินทางไปไหว้ขอบคุณท่าน

หากผลงานเพลงป๋าเมียมาเลย

หล่อหล่อน้องก็ว่ามัน
นี่ไงไม่เชยเลยค่ะเลขทูปมาแล้วค่ะ
เลขทูปมาแล้วคุณผู้ชมค่ะนิดนึงละกัน
ก็บอกด้วยความแบบว่าความ นำเสนอข่าว
ข่าวนะจ๊ะเออได้เลขอะไรนะเมื่อสักครู่
ก็บอกกล่าวท่านเสร็จแล้วก็จุดทูบนะคะ
และที่สำคัญคือก็ร้องเพลงถวายเสียงนิดนึงนะคะ
บอกว่าดิฉันมาแล้วเพราะว่าเพลงนี้เขาดังมากสิบล้านกว่าวิวสิบสองล้านวิวเข้าไปแล้ว

ไปต่อดีกว่าอันนี้ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะคะสำหรับสาวแคทอาด้านนักร้องลูกทุ่งเศรษฐีป้ายแดงที่เพิ่งรับทรัพย์จากรางวัลที่หนึ่งหมาดๆ
พี่เจี๊ยบกนกพรคุณผู้ชมค่ะ ตามที่เจ้าตัวบอกกับเราว่าเดี๋ยวจะพาไปตามหาคุณยายที่ให้โชคเธอ

เขาให้เลขของพี่เจี๊ยบมา

เจี๊ยบก็เห็นไงทำไมคุณยายแกมาแล้วแกซื้อคงซื้อของ
ก็เลยเข้าไปจ่ายสตงสตางค์ให้แกหมดเลย

แล้วคุณยายก็ให้เลขมาแล้วปรากฏก็เดินไปซื้ออะไรถูกอะ

ยายก็กระซิบบอกเบาว่า

พออยู่ตรงหน้าบิ๊กซีปุ๊บแล้วเหลือแปดสองอยู่ใบเดียวก็จัดสิคะ
นี่แหละแล้วก็มากรี๊ดแล้วก็มากอดกับคุณแม่แบบนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้พี่เจี๊ยบเนี่ยไปหาคุณยายได้ไลฟ์ไปด้วยนะ
ทำเอาเหล่าชาวเน็ตเข้ามาถามกันใหญ่เลยว่า
คุณยายคุณยายมีเลขมงคลเนี่ยเลขในดวงใจใหม่หรือยัง

ยังบ่ได้ฝันเลย

แฟนรายการบันเทิงไทยรัฐนะจ๊ะรออยู่

เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความกระตันอยู่ ค่ะ